สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามนะครับวันนี้มาเริ่มต้นกันนะครับที่บรรยากาศเรื่องราวของงานวันเด็กนะครับก็มีสองจุดใหญ่นะครับก็คือการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งที่ก็คือที่กรมการศึกษานะครับมีการจัดงานกันเป็นสองงานที่บรรดาคนกีฬาได้ร่วมกันทำเพื่อเด็กๆในวันนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราว
วันนี้นะครับเราพูดถึงราวของนักกีฬาคนหนึ่งนักกีฬาฟุตซอลนะครับซึ่งนักกีฬาฟุตซอลคนนี้เนี่ยเขาก็มีชีวิตเป็นครู
ติดตามของเรานี้กันหน่อยนะครับจากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
เหนือจากบทบาทนักฟุตซอลลีกอาชีพ
ใจผู้ชงเจริญศรีทัศนาจากทีมสมุทรสาคร
ยังมีอาชีพเป็นครูสอนพละศึกษา
อยู่ที่โรงเรียนปัญญาศักดิ์ซอยสุขสวัสดิ์
หน้าที่หลักของผู้ชงคือการสอนวิชาภาระศึกษา
ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาตอนต้น
ก่อนที่ในช่วงเย็นจะเดินทางไปฝึกซ้อมฟุตซอล

เสมือนแรงบันดาลใจในการทำงานและการดำเนินชีวิต

ก็คือแรงบันดาลใจให้เขาสู้กับปัญหา

ทำตัวซุกซนมันก็สนุกอะครับมัน

เขามาเล่นกับเราชอบเล่นกับเรา

ลามาหลังจากซ้อมมันก็เหนื่อยใช่ไหมครับ
แล้วพอเรามาสอนในคาบมันก็เหนื่อย
แต่เรามาเจอเด็กมาเล่นมาเฮฮากับเรา
แล้วก็มีความสุขเหมือนเราเล่นกับเด็กไปด้วย
ก็อยากให้เขาทำสิ่งที่เขาชอบมากกว่าครับไม่
ไม่ต้องไปกำหนดกฎเกณฑ์ให้เขาเลือกอะไร

เลยไม่อยากไปชี้นำให้เขาไปทำอย่างนู้นไปทำอย่างนี้
เพราะว่าแต่ละคนมันมีความสามารถของแต่ละคนอยู่แล้วที่เด่นออกมา
คำสอนของครูใจที่มีต่อเด็ก
ทำให้เขานึกถึงวันวานเมื่อครั้งอดีต

กว่าจะก้าวมาเป็นนักฟุตซอลแถวหน้าของลีก
ดังนั้นสิ่งที่เขาพยายามสอนให้เด็กเหล่านี้
ที่จะโตมาเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า
ก็คือความพยายามรวมถึงการแบ่งเวลาให้ถูกต้องเหมาะสม

อนาคตเด็กจะก้าวขึ้นมามีอนาคตที่สดใส

สมมุติเราเป็นครูหน้าที่ของครู
เราทำเต็มที่เป็นเวลาของมัน
ส่วนหลังจบจากการการเป็นครูผมก็เป็นนักกีฬา

เพราะฉะนั้นอยากให้เขารู้จักแบ่งเวลา
และรู้จักหน้าที่ของตนเอง
ในสิ่งที่อยากจะทำและสิ่งที่เขาชอบ

กันเรื่องแบ่งเวลาความรับผิดชอบต่าง
เพราะว่าอย่างเป็นครูมีงานมีต้องสอนเด็ก
เราก็มีหน้าที่ส่วนหนึ่งอีกแบบนึง
ส่วนเป็นนักกีฬาก็มีหน้าที่อีกอย่างหนึ่ง

สำคัญสำคัญก็รู้จักแบ่งเวลาครับ
แล้วก็รู้จักหน้าที่ของตนเอง
ความผูกพันกับบทบาทหน้าที่อาชีพครูก็เกิดเป็นความรัก
ซึ่งจากนี้ผู้ชงในฐานะนักฟุตซอลอาชีพ

เป้าว่าจะขอเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกศิษย์ทุกคน
และขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเติมเต็มความฝันของเด็กเหล่านี้
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน